ดราม่าอะไรกันคะวันนี้มีดราม่าเยอะเหลือเกิน
ตพรนะฮะก็เก้ามันทำอะไรทำไมหลังมันโดนบ่อยจังเลยวะ
ตั้งแต่ไอ้แต้วกลายเป็นแบบแต้วโดนตลอดจริงอ่านข่าวแต้วเนี่ยมีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยเขามาวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการจัดงานวันเกิดให้กับแม่นางโดยระบุว่าแต้วยังไม่วายจัดปาร์ตี้อีกเหรอ
โควิดเกือบหมื่นคนต่อวันแล้วนะ รัฐก็สองมาตรฐานจับเจ้าของร้านกินข้าวในร้านตัวเอง
แต่แบบนี้แค่เตือนก็ยังไม่เตือนกักตัวครบร้อยครั้งปลดล็อกเจ้าแม่นาคีทองคำเหรอ
ซึ่งผู้ใช้โซเชียลหลายเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
เออเคสนี้แต้วผิดจริงไม่ควรทำถึงแต้วจะเป็นแมวเก้าชีวิตจากการตรวจตรวจโควิดนางก็รอดหมดแล้วนะ นะครับ อือฮะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเพิกเฉยต่อสังคมยกเว้น ระยะห่างกัน
ประชาชนเหนื่อยกับการป้องกันแทบตายแต่มีแต่ดาราที่ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ตลอดเลยเหรอ
ก็อยากอ๋อนางจัดแล้วมีหลายคนมาแล้วไม่ได้ใส่แมส ก็เป็นญาติ
ซึ่งในโซเชียลก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าในงานวันเกิดของแต้วเนี่ย

ผู้ที่มาร่วมงานวันเกิดส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ซึ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขนาดนั่งอยู่ด้วย
รถสองคนยังต้องใส่แมสเลยแต่เนี่ยเหมือนการจงใจ
มีการรวมกลุ่มแค่รับผิดชอบต่อสังคมมันยากตรงไหน

ในช่วงวิกฤตที่ต้องแบบว่าคิดก่อนลงหรืออะไรเงี้ย อืม

ก็อันนี้ก็พูดยากนะฮะเดี๋ยวเขาก็คงจะมีนางคิดว่าอยู่ในบ้านของนาง
แต่ก็คือเอาจริงก็คือมัน

แต่ว่าคืออย่างที่บอกในรูปมันก็คือคนเยอะอะสิบเจ็ดคนไง

เจ็ดคน ตอนนี้เขาให้รวมกลุ่มไม่เกินยี่สิบ
แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าคนคนอายุเยอะคนแก่เยอะไงในรูปไง

เขาอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอาจจะมาคนละทิศคนละทาง
พอมารวมตัวกันแล้วแบบนี้กลัว
แบบวันเกิดครั้งที่แล้วของดาราที่เขาจัดวันเกิดแล้วมีติดกันน่ะ
ค่ะ อืมก็ยกตัวอย่างกันนะชาวเน็ต